ผ่านมาพอดีเห็นไหมคะลูกศรเนี่ยวิ่งมาเลยพัว เตะเข้าที่หน้า
เหมือนมาช่วยเพื่อน เออแล้วเตะแค่นั้นนะ
แล้วก็กลับไปที่รถของตัวเองขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
คนเสื้อดำเขาบอกว่าเอ๊ะแถวนี้มันมีกล้องวงจรปิดไหมนะ
ได้กล้องวงจรปิดจากเพื่อนบ้านค่ะแล้วเอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าบ้านนะคะอยู่ในซอยนาทองเจ็ดแถวดินแดงกรุงเทพ
เขาบอกว่าตอนนั้นกำลังจะเลี้ยวรถเข้าบ้านหนุ่มกราฟฟู้ดคู่กรณีมาขับปาดหน้า
แล้วก็เลยท้าทายกันถอดหมวกกันน็อกมาต่อยกันบอกเอาแบบตัวต่อตัวตามวิถีลูกผู้ชาย
แต่ จู่ค่ะมีกราฟฟู้ดปริศนาเข้ามาช่วยรุมเตะเข้าที่โหนกแก้ม
เขาบอกว่าเจ็บเหมือนกันนะเป็นแผลเลยครับเอาคลิปคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
เพราะอยากจะตามหาแกรปฟุตปริศนาที่เข้ามาเตะหน้าเขามาเคลียร์กันหน่อยสิ
เพราะคนเขาจะต่อยกันตัวต่อตัวอย่ามายุ่งอย่ามามั่วเตะหน้าแบบนี้
หนีไปเขาถือว่าไม่เป็นลูกผู้ชาย ถ้าไม่มาเคลียร์ถ้าไม่มาแสดงตัวเขาแจ้งความค่ะ อืม